ปิดท้ายเบรกนี้มีคลิปคลิปหนึ่งมาให้ดูค่ะแต่ว่าให้ดูเพื่อที่จะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
ใครเขาให้ทำกันแบบนี้นั่งหลังกระบะแบบนี้แล้วเต้นแบบนี้เต้นจนรถโยกอะค่ะ รอบนี้สาวบางโพ
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วบอกเลยนะคะว่าอันตรายมาก
กระบะข้างหลังเขาทำให้ขนของไม่ได้ทำให้คนนั่ง
จริงแล้วจำได้ไหมก่อนหน้านี้นายกเขาออกกฎมาให้คนนั่ง
ก็บ่นโอดครวนกันว่าโอ๊ยมันไม่ได้มันมีปัญหาขนคนงานนู่นนี่นั่นโน่น
เขาก็อรุมอร่วยให้แล้วเพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกกฎนะคะ
อย่าทำแบบนี้อันตรายมากแล้วรถวิ่งไปวิ่งมา

จากเต้นมันจะกลายเป็นดิ้นเอานะ
อันตรายนะ แต่ไม่ได้ดิ้นที่แปลว่าเต้นนะดิ้น
เออมันอันตรายมากเพราะฉะนั้นอย่าทำตามนะคะ